ทุกผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่นะครับ
ลุงพลล่าสุดกลับมาถึงบ้าน
ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะกับ
ป้าแตนก็ไปทำพิธีแถวบ้านนะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ตระเวนเดินสายทำบุญอยู่ทั้งวันเหมือนกัน
นี่ฮะนี่เป็นภาพล่าสุดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เห็นบายสีไหม
แตนก็ถือบายสีมาลุงพลก็มาทำพิธีค่ะนะครับ
บอกว่าเป็นพิธีนำขันบายสีมาไหว้เปิดภูมิเจ้าที่ที่บ้าน
นี่ฮะ ค่ำวันนี้เลยนะครับนี่ครับ
เห็นไหมสายสงสายสินผูกข้อมือมาเต็มเลย
เพราะว่าไปทำบุญมาทั้งวันแล้วมีพระแนะนำมานี่นะฮะพระ
เนี่ยแนะนำมาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านต้องรอฟัง
หลังสองทุ่มก็แล้วกันแต่นี่คือภาพล่าสุดนะฮะ อืม
นี่ต้นไม้แถวนี้เนี่ยโขดหินแถวนี้เห็นไหม
วันนี้มีเรื่องสำคัญหลายประเด็นที่อยากให้คุณผู้ชมตามต่อ
เราจะแกะรอยจากศพของน้องชมพู่นะคะ
คือนอกเหนือจากร่องรอยที่เป็นรูเป็นรูเป็นรูเจ็ดแปดรูตามตัวของร่างน้องชมพู่แล้วเนี่ย
มันมีรอยอื่น มันมีรอยอื่นที่จะมาวิเคราะห์ ลองดูว่ามันมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
อกจากนี้มันมีหลักฐานใหม่ที่มีคนไปเห็นว่ามีรอยเด็ดใบไม้เด็ดยอดย่า
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมน้องชมพู่เดินขึ้นไปเองแล้วเด็ดใบไม้เด็ดยอดย่า
เดี๋ยวคุณภาคภูมิทำกราฟิก immersive เลยนี่ว่าจริงแล้วการขึ้นไปเองเนี่ย
ขึ้นได้ไหมเราทำเป็นแบบถามเลยอะถามคำถามเลยว่าคิดเห็นยังไง
ว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟได้หรือเปล่า
นี่ป้าแตนนะฮะวันนี้เราก็ถามป้าแตนนะครับเพราะว่าลุงพลเนี่ยล่าสุดถึงขั้น บอกว่า ไม่อยากจะอยู่แล้ว
บ้านกกอกเนี่ยไม่อยากจะอยู่แล้วนะบางวันก็บอกว่าอยากจะบวช
บวชตลอดชีวิตไปเลยไม่เอาพรรษาเดียวแล้ว เดี๋ยวท่านต้องรอฟังว่าป้าแตนจะว่ายังไง
ถ้าลุงพลบอกว่าไม่มีความสุขและชีวิตมันไม่มีความสุขอยู่ในพื้นที่บ้านกกอกเนี่ยมันมีเนี่ยฮะ
ถูกกล่าวหาถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีของหลานสาวน้องชมพู่เนี่ย โอ้โหอย่าอยู่ดีกว่า
ย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่า ป้าแตนจะว่ายังไงป้าแตนผู้เป็นภรรยาเนี่ยฮะความเคลื่อนไหวทางฝั่งของ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หรือว่าณแตจะเป็นยังไงอันนี้ท่านก็ต้องรอฟังนะฮะ นี่ฮะ
ลุงพลนะครับ ไปทำบุญมาทั้งวันเลยนะที่สำคัญก็คือเรื่องของพื้นที่ภูเหล็กไฟ
วันนี้ก็ยังคุยยังถามกันอยู่นะฮะ ใช่ค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ยก็คือถามคนในพื้นที่นะคะ
ประเด็นที่ว่าน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองจนเสียชีวิตประเด็นนี้เชื่อหรือไม่เชื่อ
อืม เราไปถามชาวบ้านในพื้นที่เลยนะ ไม่ได้ถามคนสองคนด้วย อืม ใช่ค่ะ
ถามเกือบร้อยอะ คือบ้านกกอกเนี่ยมีชาวบ้านประมาณสองร้อยกว่าคน
เกือบสองร้อยคนสองร้อยนิดเนี่ยนะเราถามเกือบร้อยเกือบครึ่งหมู่บ้านเราไปถาม
ใช่ ท่านผู้ชมล่ะคิดว่ายังไงนะฮะ ถ้าเด็กจะเดินขึ้นไปเอง แล้วไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
จะเป็นไปได้ไหม ค่ะคือประเด็นมันอยู่ที่ว่าณตอนนี้ทางนิติเวศบอกว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
ครับไม่มีหลักฐานที่จะระบุได้ว่ากรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เป็นเหตุฆาตกรรมหรือมีใครทำให้เสียชีวิต
อืมดังนั้นคำถามก็คือมันเป็นไปได้สองแนวทางคือหนึ่งครับน้องชมพู่อาจจะเดินขึ้นไปเองแล้วก็เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าอย่าเพิ่งตัดทิ้งครับอีกประเด็นนึงที่เป็นไปได้ก็คือมีคนนำน้องชมพู่ขึ้นไป
น้องชมพู่ยังมีชีวิตนะคะเราอาจจะไปทิ้งน้องไว้บนนั้นแล้วน้องก็เสียชีวิตอยู่บนนั้นบนภูเหล็กไฟ
ครับ คือทางแพทย์ทางนิติเวชบอกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะ บอกว่าไม่มีเหตุฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นนะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าตำรวจต้องไปพิสูจน์ให้สิ้นข้อสงสัยว่าใครทำอะไรกับน้อง
หรือว่าใครพาน้องขึ้นไปแล้วก็ไปปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้น
ข้าพเจ้าขอสาบานว่าเราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเองก็สิ่งคำสาบานขอให้มีอันเป็นไป ขอให้ คนรักข่าว
มาครับ
ท่านผู้ชมครับหกสิบสี่วันแล้วนะครับคดีน้องชมพู่
พูดคุยแล้วก็ถามถึงกันเยอะก็คือถ้าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ร่างกายเกิดขึ้นบนศพของน้องชมพู่เนี่ยแล้วใครทำใครพา
ขึ้นไปหรือว่าน้องจะเดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟเสียชีวิต
ถือบายสงบายสีมาด้วยคือช่วงนี้ลุงพล ออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากลับมามืดค่ำทุกวัน
ไปทำบุญ ช่วงนี้ลุงพลทำบุญเยอะมาก
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเมื่อสามสี่วันก่อนเคยไปหาพระรูปหนึ่ง
พระท่านทักมาว่าชะตานี่เกือบขาด โอ้โหหลังจากนั้นทำบุญทุกวันค่ะ
ใช่นี่วันนี้ก็มาอีกนี่ฮะเราไปเจอพอดีเลยนะครับ
ลุงพลนี่ตั้งสมาธิเลย นำขันบายสีมาไหว้นะ มาเปิดภูมิเจ้าที่ที่บ้าน
เพราะว่าพระที่ไปหามาในวันนี้เนี่ยนะที่ตระเวนไปทำบุญทั้งวันเนี่ย
ไปเจอพระที่วัดด่านพระอินทร์ที่อำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารเนี่ย
พระท่านทักมาบอกว่าลุงพลป้าแตนนี่ไม่เคยทำบุญบ้านเลยนะ
ต้องไปทำพิธีที่บ้านหน่อยนะเอาขันบายสีไปไหว้เปิดภูมิเจ้าที่ที่บ้าน
ไปขอเข้ามาจุดทูบสามสิบเอ็ดดอกซะ หลังจากนั้นลุงพลกับป้าแตนก็มาต่อ
ตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับ มาไหว้มาทำพิธีที่ต้นตะเคียนวัดภูหลวงด้วย
วัดแถวแถวบ้านเนี่ยนี่คือต้นตะเคียนนะ วัดภูหลวง
ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยจะชัดกว่านี้ แต่นี่ลุงพล โอ้โหคุณเข็มมาสอน
คนเรานี่นะ พระทักมาเนี่ยกลับมาถึงบ้านนี่สองสามทุ่มแล้วอะ
มาไหว้ต้นตะเคียนด้วยวัดภูหลวงนะครับ
แตนก็มาด้วยนะไปไหว้พระกันแล้วก็มาที่ต้นตะเคียน
เดี๋ยวฟังลุงพลหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
พระอาจารย์ท่านบอกว่าให้ มาเปิด ภูมิเจ้าที่

คือต้องถือมาจากที่ไหนล่ะครับ
ถือมาจากวัดพระอาจารย์เลยครับ

ไม่ให้แวะไหนก็ให้มาที่บ้านกกอกเลย

เป็นความเชื่อของของชาวพุทธแล้วนี่แหละครับ
ทำแล้วดีขึ้นยังไงบ้างครับ?
ก็ท่านบอกว่าจะได้ให้ สารเจ้าที่ หลักบ้านเราเนี่ย
จะช่วยเปิด เปิดสิ่งชั่วร้ายที่มันครอบงำหมู่บ้านอยู่ให้ให้ดีขึ้น

เพราะว่าเราก็ทำทุกอย่างที่เราเชื่อทำทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งดีครับ
เรื่องเรื่องการบวชก็เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจอยู่แล้วครับ
เรื่องการย้ายหมู่บ้านนี่ยังยังคงไม่เป็นความจริงนะครับ
ถ้าหลานผม ได้ กุศลที่ผมตั้งใจทำให้น้องอะนะ ผมเชื่อว่าน้องน่าจะ ดีใจที่สุด
เรื่องย้ายหมู่บ้านนี่ลุงพลบอกอันนี้ยังไม่ใช่ยังไม่จริงนะ
เรื่องบวชก็อยากให้หลานได้กุศลเดี๋ยวคดีคลี่คลายเนี่ย
อันนี้ยืนยันเหมือนเดิมว่าจะบวชบวชสักหนึ่งพรรษา
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงพลก็เคยบอกเอาไว้นะฮะ
บอกว่าถ้าคดีน้องชมพู่คลี่คลายเมื่อไหร่เนี่ยคดีหลานสาวคลี่คลาย
จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้หลานสาวสักหนึ่งพรรษา
ไม่กี่วันต่อมาลุงพลก็เปลยบอกว่าโอ้โหอยู่ที่นี่นะคุณเข็มมาสอน

มันไม่มีความสุขแล้วอะ
ญาติพี่น้องคนในครอบครัว หรือแม้แต่ชาวบ้าน
คือบรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมมองไปมองมามองซ้ายมอง
ขวามีแต่ความหวาดระแวงกันไปหมด

นักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วย้ายเลยหรือเปล่าหรือจะย้ายไปไหนอะไร
ยังไงลุงพลบอกย้ายตอนนี้ผมก็โดนสิ คือต้องนู่นอะคดี
เสร็จสับเรียบร้อยอะยืนยันในความบริสุทธิ์ตัวเองอยู่แล้วคดี
เสร็จสับอะไรตำรวจบอกว่าว่ายังไงก็แล้วแต่เขาพ้นบนทิน
พ้นข้อคอรหาเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ค่ะแต่ถ้าไปตอนนี้
ไม่ได้ฮะถ้าไปตอนนี้นี่โอ้โหถูกจับพิรุษจับสังเกตนะ
ว่าเออทำไมมาย้ายหมู่บ้านอะไรตอนนี้แต่วันนี้ลุงพลบอก
ไม่ใช่คงไม่ใช่ค่ะก็ป้าแตนก็ถามนะเราก็ถามวันนี้
นะฮะว่าเออเนี่ยลุงพลสามีบอกจะย้ายหมู่บ้านเนี่ยไม่อยากอยู่
แล้วเนี่ยที่บ้านกกอกเนี่ยป้าแตนบอกโอ้ไม่จริงหรอกลุงพล
แกก็พูดไปเพราะความน้อยใจ พูดไปเพราะความน้อยใจเล็ก
น้อย ส่วนขันบายสีเนี่ยฮะที่ว่าทำไมต้องมาโอ้โหมาถึงบ้าน
นี่ก็มืดแล้วต้องมาทำพิธีกันเลยเนี่ยเมื่อสักครู่ลุงพล
บอกพระท่านให้มานะพระที่วัดด่านพระอินทร์อำเภอนิคมคำ
ร้อยมุกดาหาร บอกเอามาจากวัดแล้วมาถึงบ้านนี่ต้องตรงมาที่นี่เลยนะ ต้องมาทำพิธีเลยนะครับ
เรื่องลุงพลจะบวชให้น้องชมพู่หนึ่งพันศาหลังคดีคลี่คลายป้าแตนบอกว่า ก็เป็นความตั้งใจของลุงพลที่ก็เคยพูดเอาไว้ก่อนแล้วนะ
ป้าแตนเองก็ไม่ห้ามไม่ขัดหรอกนะแล้วลุงพลเองก็เคยบอกอยู่แล้ว ว่าถ้าวันหนึ่งลูกเมียสบายเนี่ยอยากจะออกบวช ค่ะ
อย่างนี้เลยนะลุงพลบอกวันหนึ่งถ้าลูกเมียอยู่สบายแล้วอยากจะออกบวชเลย
ค่ะทีมข่าวก็เคยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของลุงพลด้วยซ้ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของลุงพลก็บอกว่าเห็นด้วยนะสนับสนุนถ้าลุงพลจะบวชนะคะ ครับ
หมายความว่าตอนนี้ลุงพลบอกว่าสิ่งที่ทำได้เพื่อความสบายใจก็คือทำบุญไปเรื่อยค่ะ
แต่ประเด็นเรื่องของการคลี่คลายคดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะหกสิบสี่วันแล้วนะคะคดีนี้เป็นคดีที่คุณผู้ชมเองให้ความสนใจแล้วก็มีการให้ข้อมูลตั้งข้อสังเกตผ่านโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะ
มีหลายประเด็นที่น่าสนใจถึงขั้นทีมข่าวของเราขยายผลให้ต่อเพิ่มเติมอะค่ะมันมีอยู่เรื่องนึงค่ะที่ในโลกโซเชียลมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับศพของน้องชมพู่นะคะ
ที่ศพของน้องชมพู่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอไปว่ามีลักษณะของรูเป็นรอยบุ๋มอะค่ะ เจ็ดถึงแปด รอยที่บริเวณลำตัวโดยเฉพาะที่หลังมีอยู่รอยหนึ่งที่สะโพกลึกที่สุดประมาณห้าเซนติเมตร
แต่มีชาวเน็ตคนนี้ตั้งข้อสังเกตแล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเกี่ยวกับตัวหนังสือ
ชาวเน็ตเขาลองปรับภาพนะคะเป็นสีขาวดำจะได้มองเห็นให้ง่ายมากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าลองสังเกตดูสิ
บนร่างกายของน้องชมพู่เนี่ย เหมือนกับมีตัวหนังสือถูกเขียนและลบไป
แต่เหมือนกับมีบางคำที่พอจะอ่านได้แต่ไม่เต็มประโยคคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ไหนลองดูสิ นี่นะคะอันนี้คือภาพซ้ายคือภาพของน้องที่เราไม่ได้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ
เราก็พยายามจะเชื่อมโยงกับที่คนที่เขาตั้งข้อสังเกตแล้วโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
คือถ้าเป็นภาพจริงเนี่ยสีมันจะชัดกว่านี้แต่เราต้องขออนุญาตใช้เป็นลักษณะขาวดำอะนะ
แต่คนนี้เขาจับสังเกตว่าถ้ารอยขีดขวนแล้วเขียนเป็นจะเป็นคำนี้เหรอ
เขาตั้งข้อสังเกตว่ามันมีหลายจุดที่เหมือนถูกเขียนค่ะ อันนี้ตามข้อมูลที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ อืม
เขาบอกว่าลองแกะดูเนี่ยอ่านได้ว่าแทนกู้แทนกู้เงินลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วมันจะคืออะไรมันจะหมายความว่าอะไร
เรื่องนี้จะเป็นแรงจูงใจให้คนร้ายกระทำต่อเด็กหรือเปล่านะคะก็เลยเกิดคำถามไปถึงขั้นที่ว่าเอ๊ะ
มันจะไปเชื่อมโยงกับกรณีที่มีชาวบ้านออกมาให้ข้อมูลเรื่องหนี้สินของพ่อแม่น้องชมพู่ร่วมล้านบาทหรือเปล่านะคะ
ก็มีชาวบ้านเขาให้ข้อมูลเรื่องหนี้สินมาจริงเดี๋ยวลองย้อนฟังดูอีกทีนะคะ
ไซค์ เอ่อออมสิน มอเตอร์ไซค์
ออมสิน แล้วก็ให้แม่อนามัยยืมให้ก็กองทุนหมู่บ้านบ้านบ้านนู้น
เจ็ดแสนอัพเขาได้ยินเขาพูดอะได้ยินแบบอนามัยพูดด้วยแบบ
แสนแล้วก็บวกอีกสองแสนบ้าน
บ้านนู้นเป๊ร้านอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมแต่ต้องย้ำว่าข้อมูลนี้เป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหรือไม่
ว่ามันมีอะไรที่เชื่อมโยงไปได้ตามการตั้งข้อสังเกตของคุณผู้ชม

เราก็พยายามที่จะค่อยแกะรอยให้นะคะ
เรื่องข้อความที่บอกว่าพบตามร่างกายของน้องชมพู่
ก็มีการตั้งคำถามในอีกมุมหนึ่งก็คือมุมของศัยยศาสตร์
เป็นความเชื่อเป็นเรื่องศัยศาสตร์หรือเปล่า
นี่นะคะ คือทางหมอธรรมตาทิพย์เหมือนกับหลับตาสื่อสารภายในแล้วบอกว่า
ถ้าจะถามนะว่าคำนี้มันจะสื่อความหมายได้ว่าอะไร
แทนกู้ อาจจะเป็นลักษณะของสื่อความหมายว่า กูแค้น
แต่เรื่องนี้ก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ว่ามีความโกรธแค้นอะไรถึงจะต้องมาลงกับน้องชมพู่
คนร้ายเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นใครกันแน่
ทำไมฉลาดจังหลักฐานไม่เหลือเลยเนี่ยค่ะ ผมของน้องชมพู่เหมือนกับถูกตัดไปด้วยหรือเปล่า
เป็นการสะกดวิญญาณหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามเยอะนะคะ
คือมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อทางศัยศาสตร์อยู่หลายต่อหลายครั้ง
หมอธรรมตาทิพย์มองเรื่องนี้ว่ายังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่แหละเขาว่าแค้นกู้กูแค้น
นี่แหละกูแค้นอะไรสามารถถึงได้ฆ่าเด็กได้
เขาแค้นอะไรลูกก็ไปถามพ่อกับแม่มันนั่น
พ่อกับแม่มันทำอะไรกันไว้ จึงได้เขียนบอกไง อืม
นี่แหละคำว่ากูแค้น เด็กน่ะมันเสียแต่แต่เอาไปแล้ว
เหลือแต่ข้างล่าง แต่มันเอาไปทำให้สนใจมันนี่
งัวพันหลักมันกลับมาแล้วนี่ มันกลับมาอีกแล้วนะ
วัวตัวเก่านั่นแหละ อันนี้พ่อก็พูดไม่ได้
ถ้าพูดจะจะหาว่าปักปำเขา
ให้คิดเอาเอง สุดแท้แต่เจ้าหน้าที่เขา
คือหมอธรรมตาทิพย์เนี่ยหลับตานะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม
คือหลับตาแล้วก็ ก้มหน้าแบบเนี้ย
แล้วก็พยายามสื่อสารกับตินักข่าวของเรา
คือหมอธรรมบอกว่าคนร้ายเป็นคนใกล้ชิด
อุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็มีเจ้าปลาส้มหมาของน้องชมพู่ตามไปด้วย
คือถ้าเจ้าปลาส้มพูดได้คงบอกไปแล้วว่าคนร้ายคือใคร
เพราะปลาส้มขึ้นไปด้วย แต่ตอนนี้คนร้ายกำลังเหมือน
วัวพันหลักกำลังร้อนรนติก็เลยถามว่าใช่คนที่
กำลังตกเป็นข่าวหรือเปล่าหมอธรรมบอกว่าพูดไม่ได้แล้วก็ไม่ได้
ตามข่าวด้วยไม่รู้ว่าใครกำลังตกเป็นข่าวขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้
มันก็เป็นลักษณะของการ
ตั้งข้อสังเกตนะนะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของคนคนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
อะไรยังไงใช่ไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่จะเป็น
รอยตัวอักษรตัวอักษรอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ ใช่ไหมเพราะว่าคนที่ อืม
เขาโพสต์เองเขาก็บอกว่าเขาก็สังเกตของเขาคนเดียวนะ
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไป
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะการพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับในเด่นเชื้อคมตานะฮะ
ซึ่งอายุห้าสิบเก้าปีแล้วเป็นชาวบ้านกกตูม
คนหนึ่งที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่เมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคม
เป็นวันที่สองที่น้องหายตัวไป
เด่นนี่เนี่ยฮะคุณลุงเด่นเนี่ยนะ
เป็นพรานป่านะมีความรู้เรื่องการเดินป่ามาสามสิบปีได้
นะครับพรานเด่นเนี่ยบอกว่าชาวบ้านกกตูม
กับชาวบ้านกกอกตอนนั้นช่วยกันตามหาน้องชมพู่หลายคน
ส่วนใหญ่ก็จะไปตามหาตามคำบอกของ
คุณแม่น้องชมพู่เพราะว่าแม่น้องชมพู่เนี่ย
ได้ให้หมอธรรมมาดูดวงให้ว่าน้องชมพู่หายไปอยู่ที่ไหน
พอหมอธรรมบอกว่าน้องอยู่ทางนั้นน้องอยู่ทางนี้
คุณแม่น้องชมพู่ก็จะบอกแล้วก็จะไปหากันนะฮะ
ก็เป็นการไปหาตามคำบอก ไม่ได้เป็นลักษณะแบบ
จายกำลังค้นหาแบบเรียงหน้ากระดาน หรือว่าตามหลัก
ในการหาคนหายคนหลงป่าของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ก็หาแบบแทบทุกพื้นที่อะพรานเด่นบอกอะนะ
ซึ่งมันน่าแปลกมากที่ทำไมไม่พบร่องรอย
อะไรเลยแม้แต่เสื้อผ้าของเด็กยังไม่เจอ
อย่าว่าแต่ร่องรอยของน้องชมพู่เลย
ร่องรอยของคนร้ายคนแปลกหน้าคนที่คาดว่าจะพาน้องไป
นับตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยก็ไม่เจออะไรเลย

หลังจากวันนั้นนะ ตัวเองเนี่ยก็มารู้ว่า
พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟก็เพราะ
เพื่อนที่เป็นพรานป่าสามคนที่ขึ้นไปช่วยตามหาน้องชมพู่เนี่ย
แล้วไปพบศพน้องในคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าบริเวณพื้นใกล้โขดหินใหญ่เนี่ย
เขาไปเจอรอยใบตองแล้วก็ยอดญาติ
ฉีกเป็นชิ้นเล็ก
ตรงจุดเนี้ยผมก็เคยขึ้นไปอืมคือเหนือจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย
มันจะมีโขดหินใหญ่และลักษณะแบบเหมือนเป็น
อ่าชะง่อนหินใหญ่ใหญ่ที่เป็นหลังคาแล้วเข้าไปนั่งพักได้
วันนั้นผมยังคุยกับคุณเขมสอนคุณผู้ชม
ว่าลักษณะเหมือนกับย่าเหมือนมีคนมานอนทับนั่งทับอยู่เลย
แม้จะผ่านมาหลายวันนะตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยแต่มันก็ยังแบน
ราบอยู่ตรงเนี้ยพรานเด่นบอกว่าเพื่อนพรานป่า
พื้นใกล้โขดหินใหญ่เนี่ยมีรอยใบตองกับยอดย่า
มานั่งอยู่แถวนี้หรือเปล่า แล้วมานั่งฉีกนั่งบิดยอดย่าเล่น
ไม่มีทางไปหาทางไปไม่เจอในตอนนั้นอาจจะยังหาทางกลับบ้านไม่ได้นะครับ
แล้วที่พบเป็นรอยขีดขวนตามร่างกายของน้องชมพู่เนี่ย
ก็อาจจะเป็นจากรอยย่าหรือว่ากิ่งไม้ขวนแล้วก็รอยยุงกัด
น้องอาจจะตบแล้วก็เก่าก็เป็นได้นะฮะพรานเด่นยืนยันว่า
เมื่อดูลักษณะศพของน้องชมพู่แล้วเนี่ยนะ
อันนี้ความเห็นของพรานเด่นเขานะ ค่ะ
พรานเด่นบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะบอกว่าน้องชมพู่น่าจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเอง
เพราะไม่มีร่องรอยของผู้ใหญ่พาขึ้นไป

วิเคราะห์วิเคราะห์จาก มองเด็กน้อยนั่งบิดใบตองเล่นสิ่ง
ใบตองเล่นนะมันเบิดปัญญาเบิดทางไป ตรงไหน
ตรงข้างก้อนหินไกลศพเป็นยอดย่าเล็กใบตอง
ยาเพกเรานั่งซีกเล่นนี่เป็นเล็กน้อยเบิด เขาได้ถ่ายรูปไว้ไหม
เบิ้งสำรวจสำรวจดึง โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
และกลายเป็นว่าประเด็นจากพรานเด่นเนี่ยค่ะ

ชายของน้องชมพู่ ทั้งทั้งที่กระแตก็โดนทัวร์ลงอยู่แล้ว ทำไมฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์เฟซบุ๊กเอ่ยอะไรเอ่ย
หลายเรื่องค่ะนี่ค่ะกระแตคนนี้น้องชายของแม่น้องชมพู่
ที่บอกว่าร้อนถึงกระแตก็เพราะว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
กระแตเนี่ยสดผ่านเฟซบุ๊กสิบสี่พฤษภาคมในช่วงเย็น
ก็คือพูดถึงที่ยายตุลไปเจอรองเท้าแตะในช่วงเวลาที่สดผ่านเฟซบุ๊กอะ
กระแตพูดว่าน้องชมพู่หักกิ่งไม้เล่นครับคำถามคือรู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงเดี๋ยวลองฟังการสดผ่านเฟซบุ๊คของกระแตอีกรอบหนึ่งนะคะ
ช่วงเย็นสิบสี่พฤษภาคมนะคะ
รองเท้าที่แม่ได้ถ่ายถ่ายไว้ในโทรศัพท์กับรองเท้าที่ คนที่
ผัวเมียที่ไปเจออยู่ที่บนภูเขาตรงกันนะครับ แล้วก็จะมี
มีขวดน้ำมีขวดน้ำมี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับ
หักกิ่งไม้เล่น ทีนี้ คาดว่า รองเท้าที่ที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับ
สองคู่อ่าสองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมี มีพฤติกรรมก็คือ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าชิดกันอยู่ตลอดนะครับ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
เราไปช้า ไปช้าไม่มากนะครับ พอดีจุดเกิดเหตุอยู่บนเขา
จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับ อ่าทราบว่ามีมีฮอทราบว่ามีฮอขึ้นไปแล้วก็
ผู้ที่นำพาตัวน้องขึ้นไปนี่ได้ยินเสียงนะครับ

อันนี้เราให้ดูการสดผ่านเฟซบุ๊กของกระแตนะคะ น้องชายของแม่น้องชมพู่ทั้งสองช่วงเวลาเลยนะคะ ครับ
ช่วงเย็นและช่วงค่ำมันมีอยู่สามประเด็นที่คนตั้งข้อสังเกตนะคะในคำพูดของกระแตช่วงที่มีการสดผ่าน เฟซบุ๊ก คือหนึ่ง
แตพูดว่า รองเท้าของน้องชมพู่วางไว้คู่กัน ซึ่ง คนที่เขาไปเจอรองเท้าอะ
เขายังสงสัยเลยว่ายายตุลนะคะที่ไปเจอรองเท้าอะ
เขาสงสัยว่าอ้าวกระแตรู้ได้ยังไงรองเท้ามันไม่ได้วางคู่กันหรอก
คือยายตุลเป็นคนเอามาวางคู่กันตอนเจอเนี่ยก็กระจายอยู่แยกกัน
ที่เห็นว่าวางคู่กันแบบนี้คือยายตุลเป็นคนเอามาวางเอง
แล้วกระแตก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนไง อันนี้ไม่ใช่ว่าเด็กเอามาวางทิ้งไว้อย่างเรียบร้อย
เป็นระเบียบนี้ไม่ใช่ อันนี้ยายตุลที่เจอรองเท้าเขาวางไว้ ครับ
นี่ค่ะอันนี้คือประเด็นแรกนะคะประเด็นที่สอง
ก็คือคำพูดของกระแตที่บอกว่าน้องชมพู่หักกิ่งไม้เล่นอืม
อันนี้กระแตเอามาจากไหนรู้ได้อย่างไรสามประเด็นที่บอกว่า
ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินคนร้ายอาจจะหนีไป
มีสามประเด็นเนี่ยค่ะหลักที่คนตั้งข้อสังเกตการสดผ่านเฟซบุ๊ก
ของกระแตในวันที่น้องชมพู่พบศพนะคะ
พบศพน้องสิบสี่พฤษภาคมทั้งช่วงเย็นช่วงค่ำเราไปคุยมาเลย
นายนารินหลาโพณแต่เนี่ยชี้แจงกับคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
บอกว่าสิบสี่พฤษภาคมเป็นวันที่พบศพน้องชมพู่
เขาสดผ่านเฟซบุ๊กอยู่สองรอบรอบแรกห้าโมงเย็น
ที่บ้านของแม่น้องชมพู่ก็คือเป็นช่วงที่เจอรองเท้าของน้อง
รอบสองที่สดผ่านเฟซบุ๊คก็คือตอนทุ่มนึงรายงานสถานการณ์ให้คนที่
อินบ็อกซ์ไปทางเฟซบุ๊กถามความคืบหน้า
แตบอกผมตอบไม่ทันก็เลยรายงานสดให้ฟังซะเลย
กระแตชี้แจงแบบนี้นะคะครั้งแรกที่สดผ่านเฟซบุ๊กก็เพราะว่ายายตุล
ขึ้นไปช่วยหาน้องชมพู่แล้วเจอรองเท้าคู่นึงกลับมาที่บ้านของแม่น้อง
ให้แม่น้องเปิดรูปรองเท้าน้องให้ดูว่ามันตรงกันไหม
พอเอารูปมาเทียบกันอ้าวมันใช่รองเท้าน้องชมพู่จริง
ทำให้ชาวบ้านและญาติทุกคนที่อยู่บ้านแม่น้องชมพู่ตอนนั้นเฮกันเสียงดังดีใจ
เพราะหาน้องมาตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ยายตุลไปเจอรองเท้าน้องบนภูเหล็กไฟที่เฮกันก็คือมีความหวังว่าเจอรองเท้า
ก็น่าจะเจอน้องอย่างมีชีวิต อันนี้คือสดผ่าน เฟซบุ๊ค ครั้งแรก ครับ
สดรอบสองเป็นการสดเพื่อรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าในการตามหาน้องชมพู่
เพราะมีคนอินบ็อกซ์ไปถามทางเฟซบุ๊กหลายร้อยข้อความตอบไม่ทัน
ก็เลยชี้แจงเป็นลักษณะคล้ายคล้ายรายงานสดทีนี้ค่ะประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกต
เรื่องของได้ยินเสียงฮอว่ามีเสียงฮอก็ทำให้คนร้ายหนีไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่คนในพื้นที่ชาวบ้านบอกไม่เห็นจะได้ยินเสียงฮออะไรสักลำเลยเนี่ยนะ
แตตอบว่ายังไงลองฟังดู
วันนั้นไม่มีไม่มีฮอมานะครับไม่มีฮอมามีแต่โดรนนะครับ
มีแต่โดนมานะครับแล้วก็อาจจะมี คลิปเสียงที่ พี่นุษย์นะครับ
เรียกเนอะเรียกแล้วก็ให้โดรนเขาบินขึ้นไปนะครับ
จินตนาการก็คือเข้าใจว่าโดรนเนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์เสียง
โดนก็คือโดนแหละผมก็มีประสบการณ์อยู่
มันคนละอย่างคือวันนั้นอะ
คุยกับตากับยาย ตากับยายก็ว่าเออเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีฮอมอะไรมาช่วยนะ
ผมก็นึกว่าฮอลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็แค่นั้นเอง ยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
คือผมบอกเลยคือคนเรานะครับถ้าเราไม่ได้ทำ
แล้วเราบริสุทธิ์ใจใน สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย
เราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ได้มานั่งให้พี่สัมภาษณ์อย่างนี้หรอก
จากนี้นะคะยังมีประเด็นที่ณแตหรือกระแตเนี่ยค่ะ
เคยโพสต์รูปที่คีบจับหนูที่วางอยู่บนฝาปิดบ่อเลี้ยงหนู
ซึ่งปลายแหลมของที่คีบหนูมีลักษณะคล้ายบาดแผลบนร่างของน้องชมพู่
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตนะคะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตถึงถุงมือจับหนู
ลักษณะคล้ายกับถุงมือที่ไปเจอบนภูเหล็กไฟด้วยนี่ค่ะ
ณแตเนี่ยโดนตั้งข้อสังเกตหลายเรื่องณแตก็เลยชี้แจงแบบนี้นะคะ
เริ่มจากเรื่องที่คีบหนูก่อนณแตบอกโพสต์จริง
แต่เป็นรูปที่ถ่ายมาจากฟาร์มหนูของคนรู้จักในจังหวัดอำนาจริง
คีบหนูนี้ไม่ใช่ของนาแตครับ
ณแต่ไม่เคยใช้ที่คีบหนูแบบนี้ แล้วก็ที่ฟาร์มไม่เคยมีเลย
เพราะว่าคนที่ใช้ที่คีบหนูส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่หรือผู้หญิงที่ทำฟาร์มหนู
ถ้าไม่เชื่อมาดูที่ฟาร์มเลยไม่มีที่คีบหนูแบบนี้ณแตบอกนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของถุงมือจับหนูที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันคล้ายกับถุงมือที่ไปเจอบนภูเหล็กไฟ
เรื่องนี้นาแตบอกว่า ถ้าเทียบกันดีแล้วเนี่ยนะ ถุงมือเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ
นี่ค่ะเพราะว่าถุงมือเลี้ยงหนูจะเป็นหนังสังเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวจนเกือบถึงข้อศอก
ถุงมือที่เจอบนภูเหล็กไฟเป็นถุงมือสั้นที่ชาวบ้านมักจะซื้อมาใช้ในการทำสวน นี่ค่ะ อืมอ่า
คือประเด็นที่มันวนมาหานาแตนอกจากเรื่องราวที่เขาโพสต์อะไรไว้เนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะมีเหตุอะไรถึงทำให้
ถ้าเกิดนาแตเป็นน้าแท้จะต้องไปลงที่หลานอะไรอย่างเนี้ยอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะเดี๋ยว
เผื่อณแตหรือว่าคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่ฟังจะอาจจะไม่สบายใจคือลุงพลเนี่ย
เขาเคยให้ข้อมูลกับเราบอกว่า เขากับนาแตเนี่ยเขาเคยมีปัญหากันจริง
แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับชมพู่ค่ะเพราะชมพู่คือลูกสาวของอ่า
อนามัยกับแม่สาวิตรี แต่ให้ไปถามแม่ดูดีกว่าแม่เนี่ยเคยมีปัญหาอะไรกับณแตหรือเปล่า
อ่าเคยมีเรื่องอะไรกับคนในครอบครัวหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งเราก็ต้องรอฟังกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับย้อนมาที่พรานเด่นหน่อยนะ
พรานเด่นเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าเดินป่าแถวนั้น
ภูเหล็กไฟก็ขึ้นมาบ่อยมากเป็นพรานป่าแถวนั้นสามสิบกว่าปีแล้วนะ
รานเด่นบอกว่า วันที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ย
เพื่อนพรานป่าเขาสามคนที่ขึ้นไปด้วยบนภูเหล็กไฟเนี่ยก็เล่าให้ฟังกัน
แล้วเขาก็วิเคราะห์กันแล้วว่าเออน่าจะเป็นเด็กเดินขึ้นไปเอง
ไม่มีใครไม่มีผู้ใหญ่คนไหนพาขึ้นไปหรอกเด็กน่าจะไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นอะนะ
มีสภาพการไปนงไปนอนอยู่ตรงโขดหิน บิดย่าเด็ดย่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
พรานเด่นบอกอย่างนี้ฮะบอกว่าเท่าที่ตัวเองได้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่นะ
เจอยาดน้องชมพู่หลายคนนะที่เขาออกมาช่วยตามหากัน
แต่ก็จำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใครวันไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าระดมกันทั้งชาวบ้านกกอกแล้วก็ชาวบ้านกกตูมหมู่บ้านใกล้เคียงด้วย
พรานป่าก็มาช่วยค้นหา ก็หากันตามจุดต่างอะนะ
คือส่วนตัวพรานเด่นเองเนี่ยพรานเด่นบอกว่า
แกก็เป็นคนที่ไม่เชื่อหรอกเรื่องหมอทรงหมอดูหมอธรรม
แต่ก็หากันตามการชี้ช่องทางของแม่น้องชมพู่เขาก็ไม่มีปัญหาเขาก็หากันนะฮะ
รานเด่นบอกว่าส่วนตัวแล้วเชื่อว่าน้องชมพู่ที่เดินขึ้นเขาไปเองเนี่ย
เพราะอาจมีอะไรลวงตาแล้วนำน้องชมพู่เดินขึ้นไป
จนทำให้เด็กหลงอยู่ในป่าแล้วก็ขาดน้ำจนเสียชีวิต

อาจจะมีอะไรล่วงตานำไป
แล้วเดินไปคาดน้ำเสียชีวิต

เพราะว่ารอยขีดข้วนนั่นก็คล้ายกับยุ่งกัดหรือเกา
ขีดข่วนแถวแข้งแถวขาก็วายไม้ไฟล่าม
ผมคิดในความคิดของผม
มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าแปลกใจนะครับพรานเด่นบอกว่า
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์กับน้องชมพู่ประมาณ๑เดือน
อันนี้พรานเด่นเขาเล่านะครับท่านผู้ชมครับที่คุณระวีการได้ฟังมาเนี่ย
รานเด่นบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปหนึ่งเดือนเนี่ยนะ
วัวของตาชาญตาชาญคือคุณตาของน้องชมพู่นะคุณตาชาญหลาโพ
วัวตาชาญสองตัวเนี่ย ตายนะ แล้วก็มารู้เรื่องวัวตาย
เพราะว่าตาชาญเนี่ยเอาเนื้อวัวมาขายให้กับชาวบ้าน
แล้วบอกชาวบ้านว่าวัวเนี่ยมันไปกินย่าแล้วย่าติดคอตาย นะฮะ
รานเด่นเนี่ยพอเราถามว่าเออแล้วมันเคยมีกรณีเด็กหายเข้าไปในป่าลักษณะแบบนี้ไหม
รานเด่นบอกว่าถ้ากรณีเด็กหายเนี่ยนะมันเคยมีเด็กชายอายุประมาณสี่ขวบ
ถูกสุนัขตัวใหญ่พาเดินเข้าไปแล้วก็หายเข้าไปในป่า
เป็นป่าบ้านปางผักแพรวเมื่อหลายสิบปีก่อน
หายไปจากบ้านเนี่ยเจ็ดวันเจ็ดคืน
ชาวบ้านเข้าไปในป่าก็พบว่าเด็กผู้ชายคนนี้ไปนอนอยู่บนขอนไม้
แต่ว่าไม่เสียชีวิตนะฮะโชคดีมากแต่ว่าตามร่างกายเนี่ยก็เต็มไปด้วยรอยขีดขวน
แล้วไม่กี่ปีที่ผ่านมามีผู้ชายคนนึงเข้าไปในป่า
แล้วก็ถูกผีบังตาที่พรานเด่นเขาเรียกว่าผีบดบัง
เป็นผู้หญิงสาวนะ พาหายเข้าไปในป่า
สุดท้ายแล้ว หญิงสาวคนนี้พามาส่งฮะ
แล้วชายคนนี้ก็ออกจากป่าได้
แล้วเด็กออกมาได้ยังไงคะ
คนที่ไปเลี้ยงไปดูหาวัวหาควายนะ
เขาเห็นหมาเขาเห่านอนอยู่ใต้ขอนไม้
อืม แต่มีชีวิต

แต่ผู้ใหญ่นี่ว่าคนว่าหญิงสาวสองคนพาไป
ไปก็กินข้าวหาข้าวหาแกงผักหวานให้กินแล้วก็
เขามาส่ง เขามาส่งก็เห็น อืมอืมอืม
ตอนเขาไม่มาส่งหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็น
อันนั้นมีวิญญาณพาไป

อย่างพรานเด่นบอกนะคะพรานเด่นบอกว่าในมุมมองของเขานะ
เขาก็ยังเชื่อว่าน้องชมพู่อาจจะเดินขึ้นไปเอง

ก็มีอดีตตำรวจฝีมือดี
มีคุณหมอบางท่าน
ก็บอกว่าก็ยังไม่อยากให้ตัดประเด็นนี้ทิ้ง
สิ่งที่บอกว่าน้องชมพู่
ขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้น

ลองถามความคิดเห็นดูหน่อยเราถามคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ส่งข้อความกันมาได้เยอะเลยค่ะ
เชื่อหรือไม่ว่าน้องชมพู่
ขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟอืม
ทีมข่าวไปถามชาวบ้านกกอกนะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูเนี่ยไปถามเจ็ดสิบคนผู้ชายสามสิบผู้หญิงสี่สิบ
ไปถามคนที่อยู่ในช่วงอายุยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าปี
ชาวบ้านเจ็ดสิบคนนี้เชื่อแตกต่างกันออกไปนะคะ
คุณผู้ชมคือเราทำแบบเหมือนกับสำรวจแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะ
ว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อหรือไม่
ว่าเด็กเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วไปเสียชีวิตเอง
ชาวบ้านสี่สิบแปดคนค่ะเป็นผู้ชายสิบเจ็ดคนผู้หญิงสามสิบเอ็ดคน
ไม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองได้
มีชาวบ้านที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ยี่สิบสองคนนะคะ
เป็นผู้ชายสิบสามคนผู้หญิงเก้าคน
ส่วนคนที่เชื่อว่าน้องขึ้นเขาไปเองไม่มีสักกับคนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นศูนย์ค่ะไม่มีใครเชื่อเลยว่าน้องขึ้นไปเอง
คือเหตุผลที่เขาไม่เชื่อนะคะเขาบอกว่าคือเขาเป็นคนในพื้นที่กันนะ
เส้นทางขึ้นไปบนภูเหล็กไฟมันยากจริงจริงมันเป็นทางชัน
เด็กผู้หญิงสามขวบแค่เดินออกห่างจากบ้านเดินห่างจากพ่อแม่เด็กก็ร้องไห้แล้ว
หรือถ้าเดินไปไหนไกลก็จะร้องให้อุ้มเชื่อว่าไม่มีทาง
น้องจะขึ้นไปเองแน่นอนส่วนชาวบ้านที่ไม่แน่ใจเขาให้เหตุผลแบบนี้
คือชาวบ้านที่ไม่แน่ใจเขาบอกว่าเขาเชื่อในเรื่องของความเชื่อแต่โบราณ
เรื่องของผีเอาไปซ่อนผีบังตาเพราะหลายสิบปีก่อนมีเด็กอายุห้าขวบที่บ้านกกตูม
หายไปจากบ้านเจ็ดวันสุดท้ายเจอตัวไม่เสียชีวิตนะเหตุการณ์นั้นแต่มันมี
ชาวบ้านบอกว่ามันเคยมีเรื่องของผีเอาไปซ่อนเมื่อสี่ห้าปีก่อนมีชาวบ้านกกตูมอายุหกสิบ
ก็เคยหายไปในป่าตั้งสามวันคราวนั้นตามตัวเจอแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกัน
เขาก็เชื่อว่าผีเอาไปซ่อนเนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ที่เขาไม่เชื่อว่าเด็กขึ้นไปเองเนี่ยนะคะอันนี้เขาบอกว่ามันสาเหตุคือเสื้อผ้าของน้องอะ
น้องอายุแค่สามขวบน้องจะถอดเสื้อผ้าเองได้ยังไง
เพราะว่าคนในครอบครัวก็ยืนยันว่าน้องชมพู่ถอดเสื้อผ้าเองยังไม่เป็น
ไม่ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเด็ก เด็ก แต่ตาก็ยังเหนื่อย
เด็กอายุสามขวบจะเดินได้ยังไงล่ะ ถ้าไม่มีคนอุ้มขึ้นไปแล้วมันจะขึ้นไปได้ยังไง
กุกขักลำบาก เห็นว่าหลานตาก็สามขวบเหมือนกัน เป็นไงบ้างหลานตา จ้ะ
ก็ไม่ได้มันเดินไปนิดเดียวมันก็โอ๊ยตาเหนื่อยแล้ว น้าก็อุ้มเอา
คนแล้วนะ ที่ โดนนั่นที่ว่าผีเอาไป ที่เราสอบถามมาเนี่ยส่วนใหญ่คือไม่
เชื่อนะคือคือที่

เชื่อนี้ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่มีเลยค่ะเป็นศูนย์ค่ะ มีบางคนไม่แน่ใจ
แต่เขาก็จะมองไปเรื่องที่ว่า ถ้าจะไป ไปเองก็จะมี เรื่องผี บังตา
ผงมีผีมีวิญญาณอะไรพาไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นการสอบถามชาวบ้านบางส่วนในพื้นที่นะฮะ
เจ็ดสิบคนจากประมาณสองร้อยกว่าคนในพื้นที่บ้านกกอกนะฮะ
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยแต่มันมีข้อสันนิษฐานหนึ่งที่อ่า
เขาก็ คิดคิดมองมองกันนะนะ ตัดเรื่องของผีสางนางไม้พูดผีวิญญาณจะ
ดบังบังตาแล้วพาเด็กขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องคนร้ายคือใคร
พาเด็กไปปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็เสียชีวิตเดินตามหมาขึ้นไปได้ไหม
อืมอ่าเจ้าปลาส้มเนี่ยสุนัขตัวสนิทเลยอะของน้องชมพู่อะนะฮะ
อยู่ที่บ้านเนี่ยไปไหนไปด้วยตลอดนี่ฮะปลาส้ม คือมันเป็นสุนัขที่แบบเป็นมิตรมาก
ค่ะนะเจอใครเนี่ยมันไปด้วยตลอดวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ลองชวนปลาส้มขึ้นภูเหล็กไฟนะฮะปลาส้มตัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
อ่าสีดำเมื่อสักครู่มันไปด้วยเนี่ยมันชื่อเจ้าสีทอง
เป็นหมาของน้าต่ออ่าหมาน้าตายแต่มันตัวสีดำนะ
แต่มันชื่อสีทองมันไปด้วยมันก็สนิทกับปลาส้มนี่นี่
สีทองไปด้วยอ่านะเจ้าสีทองเนี่ยตัวสีดำนะ
แต่ปลาส้มคือตัวนี้คุณนฤทธิ์ก็ต้องมีขนมหลอกล่อมันหน่อย
มันขึ้นภูเหล็กไฟเพื่ออยากจะดูว่าถ้าเดินตามสุนัข
ขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟด้วยสภาพของความยากลำบากแล้วก็พื้นที่เนี่ย
จะเดินตามขึ้นไปเรื่อยได้ไหมอืมคือสุนัขแถวเนี้ยมันชินนะฮะ
มันชินเส้นทางมันขึ้นบ่อยมากเวลาที่ทีมข่าวจะจำลองเหตุการณ์
หมอปลามาใช่ไหมค่ะมันก็วิ่งตามขึ้นไปหมดนี่ฮะ
มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนไปด้วยนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานท่านบอกว่า
เวลามีใครที่เจ้าปลาส้มหรือว่าสีทองมันสนิทจะขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย
มันตามไปด้วยตลอดอะมันก็คงอยากไปเที่ยวเล่นวิ่งเล่นของมันอะ
แต่ท่านผู้ชมดูนะฮะ ตลอดระยะเวลาการเดินจากบ้านน้องชมพู่
ขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟหนึ่งจุดเจ็ดกิโลเมตรนะผ่านโขดหินสูงชันต่างนานาเนี่ย
ปลาส้มมันไปนู่นเห็นไหม เห็นจุดที่เป็นเขาแล้วต้องขึ้นไปไหม อืม ค่ะ
มันชำนาญกว่าคนเยอะเลยนะ เห็นไหม เออเออมันเก่งนะ
ก็เชี่ยวชาญพื้นที่ โอ้ถูกต้องเนี่ยมันเดินนำหน้าไปเลยสมมุตินะ
ถ้าในวันนั้น คุณนฤทธิ์คือน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ
นาริสบอกว่าไม่น่าเดินตามปลาส้มทันอืม
เพราะมันไปแบบปุบปุบปุบปุบเห็นไหมนะ ไปไม่รอนะ เออค่ะ
แล้วบางช่วงบางจังหวะเนี่ยมันฉีกหายไปไหนของมันก็ไม่รู้อืม
สักพักมันก็วิ่งกลับมาหาใหม่เนี่ยฮะมันชำนาญของมันมากอย่างเงี้
อ่าถ้าอย่างเนี้ยน้องชมพู่จะเดินตามไหมแล้วกว่าจะไปถึงภูเหล็กไฟตรงนั้น
ถ้าเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยสมมุติเดินตามสุนัขไปเรื่อยนะ
เจ้าปลาส้มที่ว่าน้องชมพู่เขาสนิทเนี่ยโอ้โหมันไปในจุดที่คนก็เนี่ย
ดูเห็นมันเดินขึ้น ดูสภาพพื้นนะเป็นหินเป็นอะไรเออมัน
มันสี่เท้าไงใช่ไหมแล้วความเป็นเป็นสัตว์ของมันอะใช่ไหม
มันก็เดินง่ายกว่าคนอะ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงสามขวบก็ยากมากนะ
ถ้าเกิดจะขึ้นไปอะคือยากมากจริงนะ ผมเดินอย่างนี้ผมก็เดินไม่ได้
ผมก็ต้องค่อยเกาะค่อยเดินก้าวขึ้นไปอะ เห็นไหมเนี่ย
นี่ฮะเจ้าปลาส้มมันไปเร็วอะฮะ คือมันคล่องอะมันชำนาญเลยล่ะ
จุดตรงนี้ครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณห้าร้อยเมตร
ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับจุดนี้คือปลาส้มเนี่ยครับ
ก็สามารถที่จะไต่ขึ้นปีนขึ้นหินได้ตามปกตินะครับ
แต่ถ้าดูจากระยะความสูงนะครับ น้องชมพู่เนี่ยอายุ สามขวบ
แล้วก็สูงประมาณแปดสิบห้า เก้าสิบห้าเซนติเมตรเนี่ย
น่าจะเท้าเนี่ยน่าจะปีนเพื่อขึ้นโขดหิน
ก้อนนี้แล้วก็ปีนขึ้นก้อนหินก้อนนี้
ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรฮะแต่ปลาส้มนี้ก็สามารถขึ้นได้นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้น นาริสก็ไปต่อนะ
ถัดจากจุดเมื่อสักครู่นี้ ไปอีกสักราวสองร้อยเมตร
จะไปเจอโขดหินขนาดใหญ่ เรียกว่าผาหินก็ได้
ผาหินสูงสูงนะ ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยมาเจอตรงนี้เนี่ย
โอ้โหเด็กสามขวบ การก้าวเท้า เนี่ย ค่ะ
การเดินเนี่ยปีนขึ้นไม่ได้แน่นอนนะ
ก็ต้องเดินเลาะอ้อมไปนะอ้อมไปยี่สิบเมตร
ก็ไม่ใช่ว่าอ้อมแล้วเป็นทางเดินเรียบนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
ก็เป็นทางชันทั้งนั้นอะนะ คือดูแล้วเนี่ย
นาริสบอกกับเราว่ายาก ลำบากมาก
เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้แน่นอน ตอนนี้ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ก็ปีนขึ้นไปไม่ได้แน่นอน เด็กปีนขึ้นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเลี่ยงเป็นทางเดินอ้อมไป ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะมีโขดหินที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะฮะ
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้องต้องเดินอ้อมอีกเท่าไหร่กว่าจะขึ้นไปจุดที่พบศพได้ค่ะ
นี่ขึ้นมานี่ยังไม่ถึงภูเหล็กไฟเลยนะ ค่ะ น่าจะสักกลางทางแล้วตรงเนี้ย
เอาสมมุตินะสมมุติว่าน้องชมพู่ก็เดินตามเจ้าปลาส้มขึ้นมาถึงตรงนี้ได้
แต่ก็ใช่ว่าจะไปถึงภูเหล็กไฟได้อย่างง่ายดายนะฮะถัดจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย
จะไปเจอโขดหินอ่าแล้วมีร่องน้ำ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเจ้าปลาส้มนะฮะ
โอ้มันไปแบบ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย เห็นไหม ไปแบบง่ายดาย
คุณนฤทธิ์กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ยเจ้าหน้าที่ท่านขึ้นลงทุกวันทุกวันเนี่ย
ยังไม่ทันมันอะ เห็นไหมมันไปของมันเนี่ยฮะ แล้วลองนึกภาพ
ถ้าเป็นเด็กสามขวบ เดินขึ้นมาเรื่อยแบบหาทางกลับ
ไม่เจอพลัดหลงไปเรื่อยเนี่ย มันจะมาได้ขนาดนี้เหรอ
น้องเขาจะมาได้ขนาดนี้เหรอหรือถ้ามาตามสุนัข
สุนัขมันวิ่งนำหน้ามา มันก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่พบศพน้องชมพู่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดจุดนี้นะครับอยู่ห่างจาก
จุดที่น้องชมพู่หายตัวไปประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ
จากที่ผมพาเจ้าปลาส้มกับเจ้าดำนะครับ เดินทางมาที่จุดพบศพน้องชมพู่นะครับ
ระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ แล้วจากที่ให้น้องให้ให้เจ้าปลาส้มนะครับ
เดินขึ้นมานะครับ จะมีบางโขดหินที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร
แต่เจ้าปลาส้มกับเจ้าดำนะครับสามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ
แต่หากเทียบกับเด็กอายุสามขวบอย่างน้องชมพู่แล้วนะครับ
หากขึ้นมาถึงจุดนี้ถือว่าความเป็นไปได้ค่อนข้างยากพอสมควรเลยครับ
คุณผู้ชมคะคำถามที่ว่าตกลงแล้วน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
จะสามารถเดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นได้หรือไม่เนี่ย

เคยลองไปเดินในสถานที่จริงมาแล้วคุณภาคภูมิบอกเลยว่าคือมันยาก
แต่คุณภาคภูมิบอกว่าผมขอลองอีกที
เดี๋ยวลองไปดูค่ะว่าการที่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยมันมีกับอุปสรรคอะไรบ้างค่ะ
คุณผู้ชมครับเราพยายามแสวงหาคำตอบของหลายคนนะครับ
ว่าตกลงแล้วน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกสามารถเดินออกจากบ้านตัวเอง
แล้วขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นได้หรือไม่
เดินไปคนเดียวเนี่ยนะฮะวันนี้ผมพาลงพื้นที่เลยนะครับ
ไปที่ภูเหล็กไฟนี่ฮะภูเหล็กไฟอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ
จากบ้านน้องชมพู่ไปถึงภูเหล็กไฟระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เกือบ สอง กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ถ้าการออกเดินไปเนี่ยถ้าเริ่มจากบ้านเนี่ยนะฮะบ้านน้องชมพู่เนี่ย
ออกจากบ้านแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางหลังบ้านเนี่ยนะฮะจะไปเจอภูเขานะครับตรงเนี้ยไปห้าร้อยเมตรเนี่ยจะไปเจอเชิงเขาก่อน
จะไปเจอผาหินสูงประมาณห้าเมตรตรงนี้ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ ต้องเดินอ้อมนะครับ
เดินอ้อมไปประมาณยี่สิบเมตรจึงสามารถเดินต่อได้แต่เส้นทางก็เริ่มสูงชัน
หลังจากนั้นเมื่อเดินไปอีกหนึ่งร้อยเมตร จะไปเจอต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางทางอยู่นะครับ
ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรถามว่าเด็กสามขวบข้ามได้ไหมก็อาจจะสามารถปีนข้ามไปได้
เมื่อข้ามไปได้เดินต่อไปอีกระยะทางประมาณห้าร้อยเมตร
ระหว่างนี้จะมีอุปสรรคแล้วนะครับทั้งโขดหินที่มีความสูงระดับ หนึ่งถึงสาม เมตรทางก็ชัน
ตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า องศาซึ่งสูงมาก ก็ต้องเดินอ้อมด้วยนะฮะก็เป็นแบบนี้เป็นระยะไป
แล้วถึงจะไปเจอปัญหาใหญ่อีกคือผาหินสูงสิบเมตรซึ่งสูงมากไม่สามารถปีนขึ้นไปได้
ต้องเดินอ้อมนะฮะอ้อมอีกประมาณสามสิบเมตรจากนั้นก็ต้องเดินต่อลัดเลาะไปเรื่อย
นะครับรวมระยะทางอีกเกือบหกร้อยเมตรก็จะไปถึงจุดที่เขาเรียกกันว่าจุดที่เป็น
ภูเหล็กไฟตรงนั้นนะฮะจะไปพบศพน้องชมพู่ตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ
คำถามก็คือว่า ถ้าไม่ได้มีคนพาเด็กขึ้นมาชวนเด็กขึ้นมา เด็กผู้หญิงคนนึง
ว่าจะเด็กผู้ชายก็ได้นะฮะอายุสามขวบขึ้นไปได้หรือไม่นะครับตรงจุดเนี้ย
อุปสรรคเนี่ยมีอยู่สองจุดด้วยกันนะฮะไม่ใช่คนชำนาญพื้นที่จริงเนี่ย
อาจจะไปต่อไม่ถูกผมให้ดูจุดนี้ก่อน เป็นภูผาที่เป็นผาหินสูงห้าเมตร
จุดแรกเลยที่ต้องเจอท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะเราเคยสำรวจพื้นที่มาแล้ว
ภาพเป็นแบบนี้ครับเป็นผาหินเป็นโขดหินจริงขนาดใหญ่จริงห้าเมตร
คือปีนขึ้นไปยากแน่นะไม่เชี่ยวชาญจริงไม่ใช่นักปีนเขาปีนหินปีนผาจริง
ผ่านไปยากนะครับความสูงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมวัดระยะทางให้นะฮะ
วัดความสูงห้าเมตรนะห้าเมตรเนี่ยเทียบกับผม ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะส่วนน้องชมพู่นะฮะ
น้องชมพู่เนี่ยตัวสูงเท่ากับเด็กหญิงคนหนึ่งที่อายุสามขวบเนี่ยสูงประมาณแปดสิบห้าเซนติเมตร
คำถามก็คือว่าจะข้ามไปได้ไหมข้ามยากฮะข้ามไม่ได้หรอกนะเอาแล้วชาวบ้านล่ะ
เขามาหาของป่าเขาขึ้นมาบนภูเหล็กไฟเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
มาดูแลพื้นที่เนี่ยเขาทำยังไงเขาเดินอ้อมฮะแต่เดินอ้อมก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะเดี๋ยว
ผมลองเดินอ้อมให้ดูนี่นะครับทุกผู้ชมครับมันจะเดินอ้อมได้แต่ก็เป็นโขดหินทั้งนั้นนะฮะ
สูงชันด้วยนะครับ ก้อนเล็กก้อนใหญ่นี่เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวผมค่อยดูนะนี่ฮะ
คือขึ้นไปเนี่ยมันลื่นด้วยยิ่งช่วงไหนหน้าฝนเนี่ยนะโอ้โหฝนลงมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ
แล้วมันไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ จุดเดียวมันตลอดทุกจุดอะนะตลอดทุกจุด
ถ้านับจากบ้านน้องชมพู่ไปถึงภูเหล็กไฟเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ตอนขึ้นว่ายากแล้วนะฮะ
ตอนลงเนี่ยโอ้โหมันต้อง จิกเท้าลงแล้วก็คือไม่ให้มันลื่นอะ มันยิ่งกว่า
อีกนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะคือคือเราก็ต้องเดินอ้อมเดินอ้อม
แบบนี้ไปเรื่อยนะจนขึ้นไปนะขึ้นไปลัดเลาะไปนะครับแล้ว
พอใกล้ถึงจุดที่เป็นจุดที่น้องชมพู่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยไป
เจอผาหินอีกจุดหนึ่งเป็นผาหินเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ภาพใน
พื้นที่ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่มาผมก็เคยไปผาหินตรงเนี้ย
โอ้โห สูงสิบเมตร สูงสิบเมตรแล้วเนี่ยฮะในพื้นที่ของจริงเป็น
แบบนี้นะครับเราเคยไปมาแล้วสิบเมตรเมื่อสักครู่นี้ห้าเมตรก็
สูง ห้าเมตรนี่ต้องเดินอ้อมปีนไม่ไหวเพราะฉะนั้นสิบเมตรต้องเดิน
เหมือนกันยังไงก็ปีนไม่ได้ฮะเนี่ยฮะลักษณะพื้นที่เป็นแบบ
นี้นี่คือคำตอบที่เราจะแสวงหาได้หรือไม่อย่างไรว่าตก
ลงแล้วเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินขึ้นไปคนเดียวได้ไหมถ้าไม่
มีใครพาไปนะครับถ้าถามชาวบ้านในพื้นที่คนที่สัมผัส
พื้นที่เนี่ยคำตอบผมว่าตรงกันคือเป็นไปได้ยากไม่ได้
หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะยังไงเราต้องรอการ
คดีจากทางตำรวจแต่ถ้าถามก็คือเป็นไปได้ยากครับ

อย่างที่คุณภาคภูมิบอกเลยค่ะคือชาวบ้านในพื้นที่ก็
พูดตรงกันนะคะว่าเป็นไปได้ยากมากจริงที่น้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบจะเดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟดังนั้น
ถ้าเราจะย้อนไปที่จุดเริ่มต้นในวันที่พบศพน้องชมพู่
พฤษภาคมคนที่ไปเจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่อะค่ะ
ก็คือยายตุลยายตุลขึ้นไปหาเห็ดหาผักหวานบนภูเหล็กไฟ
ไปเจอรองเท้าแตะของเด็กก็เลยกลับลงมาข้างล่าง
ถามว่าใช้รองเท้าแตะของน้องชมพู่หรือเปล่าแล้วก็ใช่จริง
นี่คือยายตุลนะคะมีสื่ออยู่แห่งหนึ่งนะคะ
นำเสนอข่าวในลักษณะที่ว่ายายตุลคนนี้
คนที่ไปเจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่เนี่ยให้ข้อมูลว่า
วันนั้นน่ะ เห็นผู้ชายสองคนเป็นผู้ชายปริศนายืนอยู่ห่างจาก
จุดที่พบศพน้องชมพู่สักเล็กน้อยสักสี่เมตรได้
ตูนไปบอกกับชาวบ้านกกอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายสองคนตรงนั้น
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเปล่า
เราก็เลยให้ติกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ถามยายตุลอีกรอบว่ายายตูนเอาจริงได้ยินเสียง
เห็นผู้ชายปริศนาสองคนยืนอยู่ใกล้ใกล้จุดที่พบศพของน้องชมพู่
ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมจริงไหม ยายตุลบอกว่า เอาจริงๆเลยนะ
ยายเองเนี่ยได้ยินแค่เสียงชาวบ้านตะโกนอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังบนภูเหล็กไฟ
เป็นการพูดภาษาภูไทย ตอนนั้นยายตุลยังไม่รู้เรื่องว่าน้องชมพู่หายไป
ถ้ารู้ก็ไม่ขึ้นไปหาเห็ดหาผักหวานบนเขาหรอกนี่ค่ะ
ยายตุลบอกว่าก็เคยพาทีมข่าวไปจำลองเหตุการณ์แล้วแต่ว่ามีสื่ออีกแห่งหนึ่งมาสัมภาษณ์
แล้วก็เอาคำพูดของยายตุลเนี่ยไปบิดเบือนเหมือนกับว่ายายตุลเห็นผู้ชายสองคน
ได้ยินเสียงผู้ชายสองคนเป็นชายปริศนาไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเปล่า
ยายตุลยืนยันว่าไม่ได้พูดแบบนั้นการนำเสนอข่าวในลักษณะนั้นเป็นการบิดเบือนนะคะ
ไม่เห็น แล้วก็ไม่ได้ยิน แต่เราได้ยินเสียงอะไรครับ
ได้ยินเสียงนู่นเสียงเขา ฝากกันนู้นที่ตรงไล่มันนั่นน่ะ นั่นแหละ
ได้ยินเสียงเขาร้องหาใครไม่รู้โวกเวกเวกอะ แต่แต่ ที่ทำไมถึงไม่
จับต้นจนปลายไม่ถูกเขาพูดภาษาบ้านกันบ้านเขาแหละ
พี่เหลืออีเหนือไหนเยอะเยอะน่ะ
ป้าก็ไม่เข้าใจเหนื่อยเหนื่อยจน ก็ฟังเสียงแล้วกันนะ
เหนื่อยไม่เหนื่อย ปวดไปหมดปวดทั้งกายทั้งใจเนี่ย
เราอุตส่าห์เออ พูดดีหวังดีแล้วก็ไม่บิดเบือน
เรื่องจริงเหนื่อยขนาดไหนเราก็ยังเออพาเขาไปหา
ชี้เบาะแสอะไรให้เขารู้สิ่งที่เรารู้แล้วสิ่งที่เราไม่รู้จะพูดยังไง
จริงนะ ไม่เคยเลยแต่นี่มาบอกว่า เราไปพูดกับชาวบ้านเขา
กู้ที่ไหนยังไม่เคยขึ้นไปเลยตั้งแต่นู่น
ท่านผู้ชมครับวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยคือสิบเอ็ดพฤษภาคม

วันนั้นคุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงานข้างนอกบ้านอืม
ก็มีน้องสดิ้งพี่สาวเนี่ยคอยดูแลน้องอยู่นะครับ
แต่มันมีช่วงเวลาอยู่ช่วงหนึ่งที่ดูจากการใช้โทรศัพท์มือถือ
ของน้องสดิ้งอะนะพบว่ามีช่วงเวลานี้
เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีไปถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ที่น้องสดิ้งเล่นแอปพลิเคชันต่างในโทรศัพท์มือถือ
แล้วเงยหน้ามาอีกทีนึงก็เอ้า น้องสาวหายไปนะฮะ
เพราะว่าดูจากการเล่นการดูยูทูปของน้องชมพู่
โน้ตบุ๊กที่คุณแม่ทิ้งเอาไว้ให้เนี่ย ก็จะมีช่วงหนึ่ง
ช่วงเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ยที่น้องหยุดดูแล้วก็บอกพี่สาวว่า
ขอไปขุดดินเล่นที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
น้องสาวแม่น้องชมพู่นะอยู่ติดกันเลยฮะ
พื้นที่ไม่ไกลกันฮะไม่กี่สิบเก้าไม่ถึงสิบเก้านะครับ
แล้วพบว่าน้องหายไปถึงเริ่มออกตามหากันสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องเศร้า
อย่างที่เราทราบนะฮะตอนนี้ก็หกสิบสี่วันแล้วยังไล่ติดตามหาตัวคนร้าย
หรือว่าสืบสวนหาข้อเท็จจริงกันอยู่คำถามก็คือว่า
ช่วงเวลาสามสิบแปดนาทีตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
หรือจะมีใครมาพาน้องชมพู่ไปหรือช่วงเวลานั้นใครไปทำที่ไหนอะไรยังไง
ตำรวจก็ไล่จำลองเหตุการณ์สอบถามทุกคนในหมู่บ้านไปหมดแล้ว
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เราก็ทำช่วงเวลาไทม์ไลน์ให้ท่านเห็นมาชัดเจนแล้ว
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ท่านก็ติดตามมาตลอดนะฮะ
ตายณเสริมนี่คือบ้านหลังที่มีต้นมะม่วงเลยที่น้องชมพู่ไปขุดดินเล่นเนี่ย
น้าตายนี่น้องสาวคุณแม่น้องชมพู่น้าเสริมนี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
เป็นน้าเขยน้องชมพู่นะครับเราก็ได้สอบถามข้อมูลกับน้าตายน้าเสริมนะฮะ
ตายณเสริมไม่ขอให้สัมภาษณ์นะนะแต่ว่าข้อมูลจากการตรวจสอบเนี่ยก็คือ
พฤษภาคมตอนแปดโมงเช้านะครับ
วันนั้นน้าตายกับน้าเสริมขี่จักรยานยนต์ไปเกี่ยวย่าให้วัว
ใช้เวลาเกี่ยวย่าเนี่ยครับท่านผู้ชมครับสองชั่วโมงนะ
หลังจากนั้นถึงจะกลับมาที่บ้านตอนประมาณสิบโมงเช้า
มีผู้ที่เขาเห็นเหตุการณ์ต่างนะครับ
แล้วก็อยู่ในช่วงที่น้าตายน้าเสริมเขาไปเกี่ยวย่าให้วัวตามนี้เลยนะ
มีภรรยาผู้ใหญ่บ้านนะกลับมาถึงบ้านนะสิบโมงก็มาเจอป้าแตน
คือพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยน้าตายน้าเสริมบอกว่าก็ไม่เจอสดิ้งหลานสาว
ก็แน่นอนว่าชมพู่ก็ต้องไม่เจอเพราะสดิ้งเขาออกไปตามหาชมพู่
สักพักหนึ่งป้าแตนพี่สาวก็ขี่จักรยานยนต์มาที่บ้าน
มาที่บ้านแม่น้องชมพู่แล้วก็มาบอกน้าตายว่าหลานหาย
ให้ช่วยกันตามหาหน่อยนะฮะเพราะว่าสดิ้งเขาบอกป้าแตนคนแรกเลยนะ
เขาโทรไปบอกนะครับจากนั้นน้าตายก็โทรศัพท์หาแม่น้องชมพู่
ตอนสิบโมงสิบนาทีเพื่อจะบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป
แล้วน้าตายกับน้าเสริมก็ช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่
ระแวกบ้านนะฮะแถวแถวใกล้ใกล้บ้านแต่ไม่เจอนะฮะ
เราไปหา ผู้ที่ เห็นน้าตายน้าเสริมในวันนั้นก็แน่นอนว่า
ก็ต้องคือภรรยาของผู้ใหญ่บ้านที่น้าตายณเสริมไปเกี่ยวย่าให้วัว
ตรงจุดที่เป็นพื้นที่ของเขานะครับ ชื่อว่าคุณพรศรีนะฮะ
เป็นภรรยาผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าแปดโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ตายกับน้ำเสริมเนี่ยมาเกี่ยวย่าให้วัวจริงก็มีผู้ใหญ่บ้าน
ด้วยนะมีชาวบ้านนะมีในฤทธิ์มีนางเฉลียวภรรยาของในฤทธิ์
นะมีนายเตียงทองนะที่ยืนคุยอยู่ด้วยกันด้วยคุยกันอยู่
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วน้าตายน้าเสริมก็ไปเกี่ยวย่านี่ฮะพยาน

มันอยู่ที่นานะจ๊ะแม่นอนอยู่ที่นี่ที่นา จ้า จ้า
ไม่เห็นตอนที่กลับนะแยกกันกลับไปกับใครกลับมัน

จ้า จ้ะ อืมแต่ว่าก็เห็นว่า
ตายเนี่ยกับน้าเสริมเนี่ยมาเกี่ยวย่าจริง อืมไปเจอเขาอีกที จ้าจริง
ตอนไหนจำได้ไหมคะตอนที่น้องชมพู่หายแล้ว
อืมคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าช่วงเนี้ย
ลุงพลกับป้าแตนทำบุญกันตลอดเลยครับทำบุญกันค่อนข้างเยอะนะคะ
นับตั้งแต่มีคนมาทักมีพระมาทักว่าโอ้โหชะตาเกือบขาดเหลือชะตาอยู่เส้นเดียวเนี่ยนะ
คือเราให้ดูภาพไปแล้วว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยตระเวนทำบุญนะคะ
นำขันบายสีไปไหว้เปิดภูมิเจ้าที่ที่บ้านแล้วก็ทำพิธีขอขมาจุดทูปสามสิบเอ็ดดอกนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะทำพิธีที่ต้นตะเคียนที่อยู่ในวัดภูหลวง
คือลุงพลเนี่ยย้ำในวันนี้ว่าเรื่องของการบวชเนี่ย
ลุงพลจะบวชให้น้องชมพู่จริงนะคะจะบวชหนึ่งพันศา
เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะก็คนที่บอกว่า
ทำไมต้องบวชนานขนาดนี้น้องชมพู่ไม่ใช่ลูกแท้ของตัวเองสักหน่อย
ทำไมไม่ห่วงครอบครัวตัวเองลุงพลบอกแบบนี้ค่ะว่า
เรื่องแรกเลยหนึ่งพันศาไม่ได้นานสำหรับลุง
เรื่องที่สอง น้องชมพู่ถึงใครจะบอกว่าไม่ใช่ญาติในสายเลือด
แต่น้องชมพู่คือหลานในเลือดเนื้อเชื้อไขในตระกูล
ลุงพลตั้งใจว่าจบคดีนี้บวชหนึ่งพรรษาให้น้องชมพู่แน่นอน
รู้สึกว่าจะมีทางอุปถาคของพระอาจารย์สมบัตินะครับ
ที่เป็นสายบุญของพระอาจารย์บอกว่า มี
คนนุ่งขาวไปเข้าฝันบอกว่าเขาอยากจะขึ้นจากน้ำอืม
ประมาณนั้น พระอาจารย์สมบัติก็เลยให้นำขึ้นมา
ใช่ครับ อืมกี่ปีแล้วคะที่เอามาขึ้นมา นี้
หลังจากนั้นชาวบ้านมาขอหวยหรือว่าถูกหรือโชคดีกับที่นี่ไหม

ลุงไม่เคยไม่ชอบหมวยเท่าไหร่เลยไม่ค่อยได้มาหา
ตอนบวงสวงตอนที่มีการบวงสวง
มาลำถวายนะก็มาอยู่ครับครับ ลุงพลครับทำไมเราต้องเลือกที่จะยกขันกับศาลหมู่บ้านกับตรงวัดภูหลวงครับ
อันนี้ทางพระอาจารย์ท่านแนะนำมาให้ทำ
ที่วัดไหนครับที่วัด ด่านด่านพระอินทร์ครับ

ก็ท่านบอกว่าเรา มาทำ ขอคำมา ขอคำมาตามความเชื่อ

ครับผม แล้วนี่แล้วนี่รู้
เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวด้วยแล้วก็หมู่บ้าน ที่เราอาศัยอยู่ บ้านกกอก ทั้งหมดเนี่ย นะ อืม ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ แล้วมี

ลุงพลนี่มีมีสอบถามเรื่องลุงพลมีแผนจะบวชตอนไหนครับเนี่ยตอนนี้
ก็ต้องรอว่า คดีมันสิ้นสุดหรือยังครับ

ใช่ครับก็จะหาวันกำหนดวันที่

ก็ไม่เปลี่ยนครับตั้งใจและต้องทำ
ษามันนานไปไหมลุง ไม่นานนะครับ ไม่นานครับไม่นานไม่นาน หรอ แม้จะ
ถึงจะไม่ใช่สายเลือดแต่ก็เป็นเลือดเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลเราครับ
อืมคือลุงพลแกเป็นลุงเขย
นะฮะทุกผู้ชมครับถ้าพูดถึงความคืบหน้าของคดีเนี่ย
ตำรวจก็เพิ่งออกเป็นใบแถลงผ่านทางสื่อมวลชนมาเมื่อสองสามวันก่อน นะฮะ ค่ะ
ยืนยันว่ายังคงเร่งคลี่คลายคดีหาความชัดเจนทางคดีอยู่
ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ทางอายการเองนะครับ
ก็ได้ ประสานกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ให้พาน้องสดิ้งพี่สาวเนี่ยไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ก็ใช้เวลาอยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ
ขณะเดียวกันถ้าเป็นผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมาจากอ่า
โรงพยาบาลที่ได้ชนะสูตรพลิกศพของน้องชมพู่เนี่ย
ออกมาสอดคล้องต้องกันนะครับก็คือ
ไม่มีพยานหลักฐานใดสนับสนุนได้ว่า
น้องชมพู่เนี่ยจะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แล้วก็สภาพศพนี่ก็คือยากแก่การพิสูจน์ตรงนั้นด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุแห่งการตายเพราะว่าสภาพศพเองก็เน่าอะไรพวกนี้นะฮะ
ตามที่ใบชนะสูตรบอกนะฮะ
ที่เหลือก็คือถ้าจะมีคนพาเด็กขึ้นไปปล่อยทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
ตำรวจก็ต้องไปคลี่คลายหาความจริงตรงนั้นต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
สิ่งที่ต้องจับตาในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ก็คือคณะกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
ของสภาผู้แทนราษดรนะฮะ
ซึ่งมีนายศิราเจนจาคะสสกรุงเทพนะฮะ
ของพักพลังประชารัฐเป็นประธานคณะกรรมธิการ
ได้เชิญพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบดูแลคดีนี้
มาชี้แจงเรื่องการสืบสวนหาคนร้ายในคดีของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในพื้นที่ป่าที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ซึ่งพรุ่งนี้นะฮะสิบห้ากรกฎาคมนะฮะ
กรรมธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนรัศดร
เชิญนายตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้มาชี้แจงเรื่องการทำงานคลี่คลายคดีนี้
คือเบื้องต้นเนี่ยคุณศิราบอกว่า คดีนี้เนี่ย ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเนี่ยได้เรียกประชาชนเนี่ยมาสอบสวนมาสอบปากคำมากเกือบพันคน
คดีนี้เป็นที่น่าสังเกตว่า จะปิดคดีแบบไหนอะไรยังไงนะ
จะมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมีการทำคดีลักษณะแบบไหนอะไรยังไงตรงนี้
เขาเลยอยากรู้อยากขอข้อมูลหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังว่าจะมีการชี้แจงเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ค่ะ นะนอกจากความคืบหน้าทางคดีที่ตำรวจออกเป็นใบแถลงข่าวมาเมื่อวานนี้นะฮะ อืม อ้าว ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ฟังกันใหม่ใช่ค่ะตามกันใหม่นะฮะพรุ่งนี้ก็วันที่หกสิบห้าแล้วนะครับ